เอาล่ะ
กรับเชิญที่จะมาแปลเรื่องราวในวันนี้นะฮะ
ต้องบอกว่าเธอเป็นสาวสวย สองพัน ปี

ไดโนเสาร์ป่ะเนี่ย ไม่ไม่ว่า

อุ้ยเขาสวยตลอดทุกปีเจอกี่ปีกี่ปีก็ยังสวยสดใสอยู่ตลอด เวลา อ่าครับ ใช่ จริงอัน
อยากรู้ว่าเป็นเพราะว่าเหตุผลอันใด

เดี๋ยวไปถามเคล็ดลับเขาแล้วก็เดี๋ยวดูตัวเลขสักนิดนึง
เราจะได้เสริมอันนี้ให้เราเราจะได้ อมตะนิรันดร์กาลได้ อยู่ตลอด
ถูกต้องนะฮะอะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับนะฮะพี่จิ๊กนวรัตน์ยุคตนา
ใช่ค่ะโอ้ยระวังนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฉันปลิวเต้นค่ะเฮ้ ค่ะ
อ้าวหมดแล้ว นั่ง

โอ้โห พี่เจ๊ก พี่นาว
เห็นไหมสาวสวยเกินกว่า สองพัน ปี

ติดขนตาติดขนตา ติดขนตา

อะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ทุกอย่างที่มีมีตรงนี้หมด

มีตรงนี้มีตรงนี้นะ มีตรงนี้มีตรงนี้หมด
ครับ อ๋อเอา ก็เพื่อความสวยของเราไง เออ

กลับมานี่นอนนอนนอนที่บ้านก็นอนแต่งหน้าสวยปากแดง
จะบอกเลยว่าคุณผู้ชมน้องๆที่เป็นวัยรุ่นที่อยู่รายการเราอยู่นะ

ดังอยู่คนเดียวคุณนวรัตน์เนี่ย เล่นอยู่

สิบเอ็ด วัน พี่ตอบโดยพี่ที่ไม่ไม่ต้องคิดเลยเหรอคะ พี่เล่นไปสี่สิบ

ภายในหนึ่งเดือน โอ้ อ๋อนี่คือหนึ่งเดือนนะ

สมัยก่อนนางเอกมีน้อยมากมีไม่ไม่กี่คน

กลางคืนกับถึง เช้าอีกเรื่องหนึ่ง แล้ววิ่ง ยังไงอะพี่จิ๊กเราขับรถเอง

ก็วิ่งอย่างนี้สี่สิบ เรื่องหนึ่ง เดือน ค่ะ สี่ สิบกว่าเรื่องหนึ่งเดือน
แล้วหนึ่งปีกี่เรื่องเป็นร้อยเรื่อง หนึ่งปีปัจจุบันเนี้ย
เล่นหนังมาทั้งหมดนะที่ผ่าน มาเนี่ย อ่า ทั้งหมด
สี่ร้อย กว่าเรื่อง สี่ร้อย กว่าเรื่อง
บอกถึงความเป็นนางเอกซุป ตา ซาร์ star นะ เป็น star โอ้โห จริงๆ แล้วเนี่ยพี่ จิ๊กนะครับ ไม่ต้องดูเลขดูหน้าก็รู้ว่าเป็นนางเอก

ศูนย์ฉันตอบแทนแมน เองคุณ คุณคุณคุณหากินอีกทางนึงแล้วนะคะ หนึ่งเก้า
ใช่ครับตัวนี้เขาเรียกว่าเรื่องของความเป็นซูเปอร์สตาร์ครับ

หรือมีความโดดเด่นในสายงานหรืออาชีพใดๆสักอันหนึ่ง อื

แล้วก็ตัวเลขที่เป็นเลขเขาเรียกว่าสวยตลอดกาล
ตัวเลขตัวนี้ เขาเรียกสองกับเก้าติดกันอืม

แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเก็บข้อมูลมาครับ จะหน้าตาดีเกือบหมด

มีอีกมุมหนึ่งของพี่จิ๊ก ก็คือมุมที่ ค่ะ
เมตตากรุณา ใจบุญ นะฮะ โอ้อันนี้อันนี้ เขา
ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะฮะเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ก่อน สมัยก่อนว่างๆพี่จิ๊กก็จะไปช่วยดูแลผู้ป่วย 对。
แต่งหน้าศพ ไปแต่งหน้าศพแล้ว
แต่จิ๊กเนี่ยเป็นคนเป็นคนชอบทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นนะ
คือเป็นคนคิดอะไรตรงข้ามกับคนอื่นเสมอ
ถ้าทุกคนคิดว่าทำไม่ได้แต่เราจะต้องคิดว่าได้
แต่ทุกคนคิดว่าพี่จิ๊กจะทำเหรอแต่เราจะทำ
อย่างเงี้ยจะชอบอย่างเงี้ยมันเริ่มจากอะไร พี่ติ๊กโอ้ อยากให้ ให้เล่าตรงที่ไปแต่งหน้าศพเนี่ย แล้วก็ ทำได้จริง
ทำไมอยู่ดีพี่จิ๊กถึงคิดว่าเออเราไปแต่งหน้า
วันที่พี่จิ๊กจะผ่าตัดใหญ่เนี่ยพี่ไปบนไว้ว่า
พี่อยากจะเป็นลูกสาวกรมหลวงชุมพรที่นี่
เพราะว่ามีศาลอยู่พี่อยากจะเป็นลูกสาว
ทุกอย่างถ้าพี่ช่วยใครได้นะคะพี่ก็จะช่วย

เขาไม่ให้ทำก็ต้องทำวิ่งใครไม่ทำอะไรทำเอง

จนสุดท้ายแล้วเนี่ยรามาถูกทุบตึก
เมื่อก่อนพี่เป็นคนอ่านชื่อพยาบาลอ่านชื่อคนไข้ชื่อนู่นชื่อนี่อะไรอย่างนี้นะ
นค่ะและเสร็จแล้ว หลังจากนั้นถูกทุบตึก
ก็มีตึกพระเทพขึ้นมา ตึกตรงที่พี่จิ๊กอยู่ก็เก่าแล้ว
ก็เลยเกิด ไม่อยากไป
มันเหมือนไอ้ดนใจไม่รู้ว่าทำให้เราผูกพันอยู่กับตึกนี้ไม่ยอมไม่ยอมไป
ไม่ไปอย่างเดียวก็คือห้องนี้เป็นห้องดับจิต อ๋อ

ก็เลยวันหนึ่งเดินผ่านไป ก็เจอ ศพในนอนนิ่งๆอยู่คนเดียว

คลุมผ้าเห็นหน้าแต่ว่าคลุมไว้
ไปผลักปึ้ง เห็นเขานอนอยู่ ไปดูเขา
ก็เลยเดินไปทานก๋วยเตี๋ยวไม่ลงเลยมันกินไม่ได้มันจะทำยังไงดี

ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเราควรจะช่วย
เช้าก็เลยไปหาอาจารย์ ไปบอกว่าอยากจะมาทำงาน

เขาบอกจะผ่าเหรอเธอผ่าไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอก

อ๋อที่เราจะ ช่วยได้คือ แต่งหน้า ศพ มาแต่งก็แต่งหน้าให้เขาสวยงาม ก็แต่งแต่ง
วันแรกก็แต่งเป็นผู้ชาย แต่งไปสี่ศพ ครับ
ศพก็เข้ามาฝันนะคะศพที่ห้าก็มาฝัน เออเออว่
ศพนั้นเราไม่รู้จริงๆว่าเป็นคนขับแท็กซี่นะ
แต่ว่ามากดออดที่บ้าน ติ๊งนอง ติ๊งนอง
ในฝันนะตอนประมาณตีห้าเราก็เปิดประตูไปเป็นแท็กซี่สีชมพู
คุณจิ๊กครับไปด้วยกันผมจะไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคุณจิ๊ก
ที่บอกไม่เป็นไรค่ะแต่เธอก็ต้องไป
เพราะว่า คือ ในฝันไปค่ะจิ๊กก็ ไปนั่งนั่งอย่างดีเป็นผู้โดยสารข้างหลัง เออ ในฝันคือไปฮะ

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอเลี้ยงนะจะบอกไม่เอา
ก็เรียกแม่ค้ามาเก็บเงิน เจ็ดสิบห้า บาท
ปรากฏว่าจิ๊กบอกจิ๊กออกนะก็บอกไม่ได้ถ้าคุณออกผมจะโกรธ
เพราะคุณน่ะดีกับผมมากแล้วก็แตะบ่าจิ๊ก

หลังจากนั้นปั๊บหวยงวดนั้นนะออกเจ็ดห้า

จิ๊กไม่ได้เล่น เพราะว่าจิ๊กเป็นคนถือมากๆ
ในเรื่องการที่ว่าเราแต่งหน้าเราทำอยู่กับสิ่งพวก
เราจะต้องไปตีหวยเนี่ยมันไม่ถูกทางนะ เอออ๋อ
แต่ว่าแต่จิ๊กเนี่ยจะมีงานอยู่ตลอด
เป็นงานที่ใหญ่ ๆ บางทีมา อุ๊ย เล่าเหรอ บางทีงงๆ ก็เป็นงานมาอย่างเงี้ย

จิ๊กจะเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์อย่างนี้มากมาก มากเลยค่ะ มากเนาะเนาะ
แต่ว่าจิ๊กไม่เคยที่จะว่าหวังตรงนี้แล้ว

แต่พี่จิ๊กก็ก้าวข้ามก้าว ข้ามผ่านความกลัวไปเลย ค่ะ

แต่ว่าพี่ทำไมพี่ถึงได้ช่วยตรงนั้นได้ อะคะ เนาะ ซึ่ง

ชอบเวลาหลับตาแล้วมันมืดผีต้องมาอะไรเงี้ย
แต่ปัจจุบันนี้ต่อให้ไปที่ไหนเนี่ยจิ๊กอยู่ได้คนเดียว
อยู่ได้แล้วอยู่ได้ไปเมืองนอกเมืองนาก็พักคนเดียวเนาะ
ไปนอนเยอรมันเนี่ยอากาศโอ้โหน่ากลัวมากก็อยู่คนเดียว
ไปอะไรทุกอย่างอยู่คนเดียวหมด อ๋อ
ใช่ค่ะทำให้จิ๊กมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะจิ๊กอาจจะเป็นคนบุญน้อยในการที่ว่านั่งวิปัสสนาไม่เป็น แต่ว่าบุญมันก็จะมีมาอย่างหนึ่งที่จะช่วยเราในเรื่องทำให้เรา
มีจิตมั่นคงในการที่เรา ไปทำอะไรของเราแบบนี้ ซึ่งทนคนบางคนถือมากในการที่ว่าไปงานศพแล้วกลับมาต้องล้างน้ำ ทับทิม ติดดอกทับทิมอะไร อือฮึ ครับ เออใช่ละ
แต่จิ๊กเนี่ยไปคลุกคลีไปอยู่ด้วยบางครั้งเนี่ยจิ๊กต้องไปกระซิบที่หูพูดว่าต้องไปสวรรค์ให้ได้นะ
อ๋อบอก เขาเนอะ อืม บอกเอาตะเกียงอันเล็กๆลงโลง
ทีนี้จิ๊กต้องช่วยอาจารย์ยกดึงสองซ้ำอะลงลงปั๊บจิ๊กก็เป็นเป็นคนขออาจารย์บอกยาจิ๊กก็หยิบตะเกียงวาง
โหฟังเพลินมากเลยอะเรื่องราวของพี่จี๊ด
พี่จิ๊กท้ายนี้อยากพี่จิ๊กอัปเดตผลงานที่เราจะได้ติดตามกันนะฮะ
คืออัปเดตผลงานนะคะมันไม่อยากจะอัพอะ เพราะว่า อืม
เข้าโทรออกกับไลน์ เท่านั้นแหละ ค่ะ เป็น เออ ฝากก็ได้ฝาก
คุณจิ๊กเล่นโซเชียลไหมคะแบตอีเจอร์แฟสบุ๊คเนี่ยเล่นไลน์ไหมคะฝืดไลน์
เราเป็นคนอย่างเงี้ย นะคะ เจอเราที่ไหน ครับ

เข้ามาทักเราเลยเราจะดีใจมาก นะคะ เพราะเราบางครั้งเนี่ยยิ โอเค
ทั่วไปหมดไม่ได้หรอกเพราะบางทีมันเมื่อย ใช่ ใช่ใช่ จริงพี่คิดจริง อืมโอ้ จริงจริงจริงจริงมันเมื่อยมะ เออกลับมาบ้านต้องโอ้โหโอ้โห ยิ้ม เยอะอะ โอ้ บางที เดินไปเดินตลาดไม่เห็นจะตลกมาในทีวีเลยคุณ โดน ตลอด ขอให้ เราเก็บ อืม ก็นั่นเนี่ยอย่างเงี้ย ค่ะโดน เราขอให้เราขอให้เราอยู่เฉยๆของเราบ้าง จะให้เรายืนยิ้มตลอดแล้วก็ไม่ไหว เอาเป็นว่า

เราอยากจะมีผลงานดีๆให้กับทุกคน อ่า

จะเป็นคนที่มีความสามารถเรื่องการแสดงที่สุดยอดแล้วนะฮะ

ก็คือเรื่องจิตใจที่ ดีงามของพี่จิ๊ก ใช่ครับ

วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญที่มาแบร์เรื่องราวให้เราได้ทราบกันด้วยนะฮะ

ช่วงหน้านะคะ อีกหนึ่งคนที่อยู่กับที่ไม่ได้น่าเอ็นดูมาก

เดี๋ยวให้เขามาแชร์ประสบการณ์นะคะแต่ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ครับผมสาเหตุ
เขา นอบน้อมต่อพี่อั๋นขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ

พี่แมนเนี่ยก้าวมาสู่ศาสตร์ของตัวเลขได้เพราะพี่อั๋น
ทุกคนเขียนเบอร์พ่อแม่พี่น้อง

แต่สิ่งที่แมนทำคือในเบอร์เต็มโต๊ะเลยนะ

ซึ่งเขาคงไม่รู้หรอกว่าเบอร์ใครทุกคน โยนไปหมด อ่า
ที่ว่าโหดูไม่ทันอะแต่เบอร์นี้มีมะเร็ง